ขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะคะขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
ฆ่ายัดถังทายาทเศรษฐีดังอัดปูนทับ
พ่อร้องตำรวจรวบยกทีมแก๊งอมหิตลวงสังหาร
ตำรวจชุมพรโชว์ฟอร์มตามล่าคอหนุ่มเจ้าของธุรกิจสร้างบ้านน็อกดาวน์กับพวก
ที่ฆ่าลูกของทายาทเศรษฐีฟาร์มหมูที่ชุมพรเนี่ยนะคะแล้วก็อำพรางศพ

นายภัยศาลรักษาผล นายสมพรโลภาสและนายสุเทพเพชรอาวุธ
ชี้ถังสองร้อยลิตรใช้หล่อปูนทับศพนายอภิษฎวานมณี
ลูกชายของนายสุนทรวานมณีหรือว่าโกเขียว
เสียคนดังของจังหวัดชุมพรทิ้งบ่อลูกรังร้างนะคะ
หลังลวงเหยื่อไปทุบหัวฆ่าล้างหนี้
เหตุการณ์นี้นะคะก็สุดท้ายตำรวจเกิดขึ้นมา
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้ว
คุณพ่อมาแจ้งความกับตำรวจว่า
ลูกชายหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน

บอกว่าให้ช่วยตามตัวเพราะติดต่อลูกไม่ได้เลย
สุดท้ายก็มาดูกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็เห็นสามคนร้ายพาลูกชายออกจากบ้านพักไป
แล้วก็สุดท้ายก็สามารถตามรวบตัว
คนร้ายทั้งสามคนมาได้เมื่อวานนี้
สอบปากคำก็ยอมรับสารภาพนะคะ
บอกว่ายืมเงินมาแล้วไม่มีคืนก็เลยขอค่าล้างหนี้ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันลากถังบรรจุศพ
ที่ว่าขนาดสองร้อยลิตรเนี่ยนะคะ
ขึ้นมาจากบ่อดินร้างที่ลึกกว่า ยี่สิบ เมตร
กลางสวนยางพาราของชาวบ้านตำบลวังไผ่

ซึ่งตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ก็คือนายภัยศาลรักษาผลนายสุเทพเพชรอาวุธ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งก็มีทั้งบรรดายญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านมามุงดูกว่าร้อยคน
ที่มาตะโกนว่ากล่าวแล้วก็ด่าทอนะคะ
ระหว่างทำแผนเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
บรรดายญาติของผู้ตายก็ฝ่าวงล้อมของตำรวจ
เข้าไปชกต่อยผู้ต้องหาทั้งสามอย่างโกลหนเลยทีเดียวค่ะ

ก่อนที่จะรีบทำแผนแล้วก็รีบนำผู้ต้องหาขึ้นรถออกไป
ผู้ต้องหานะครับนายกรนะครับได้ หลอกเอาเงินของผู้ตายไป
และในวันเกิดเหตุก็ได้มีการ นัดคุยเรื่อง
ในเรื่องที่เอาเงินไปนะครับแล้วก็ซึ่งผู้ต้องหาวางแผนมาแล้ว นะครับ
แล้วก็ ไปดำเนินการ ตีทำร้ายร่างกายผู้ตายถึง ถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็จับยัดใส่ถังซึ่งมีฝาปิดแล้วก็ใส่ปูนทับลงไปในถัง นะครับ
แล้วก็เรียกตัวมาสอบสวนแล้วก็รับสาภาพแล้วมา นำชี้จุดที่พบศพนะครับ
เมื่อเราพบศพแล้วก็จะต้องแจ้งดำเนินการกับผู้ต้องหาต่อไปในเรื่องของ การฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ

หายไปตั้งแต่ค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว
ติดต่อไม่ได้เลยก็กลัวว่าจะเป็นอันตราย
พอทางตำรวจรับเรื่องมาก็เร่งสืบสวนนะคะ

ก็พบว่าคนร้ายสามคนขับรถกระบะมา

หลังจากที่ดูแล้วแล้วก็ไปตามจับตัวมาสอบสวนได้
นายภัยศาลให้การรับสารภาพนะ
บอกว่ารู้จักกับผู้ตายมานานแล้ว
รู้จักมาพักใหญ่เลยล่ะ
แล้วช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้ตายเนี่ยต้องการซื้อที่ดินเพื่อเอาไปทำฟาร์มเลี้ยงวัว
นายภัยศาลก็บอกว่าเดี๋ยวอาสาจัดหาซื้อที่ดินให้
ผู้ตายก็เลยจ่ายเงินมัดจำมาให้ก่อนสองแสนบาท
ทีนี้ปรากฏว่านายภัยศาลหาที่ดินให้ไม่ได้ค่ะ
และที่สำคัญก็คือนำเงินสองแสนบาทใช้หมดแล้ว
คราวนี้พอผู้ตายมาเร่งรัดบอกว่าถ้าหาที่ดินไม่ได้ก็ให้นำเงินมาคืน
นายภัยศาลก็เลยบอกว่าตัดสินใจวางแผนฆ่าผู้ตาย

ก็ชักชวนพวกอีกสองคนแล้วก็เตรียมการไปซื้อถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตร
ไปซื้อปูนซีเมนหนึ่งกระสอบจากร้านค้าที่ตำบลวังไผ่
แล้วก็ทำทีไปหลอกผู้ตายว่าจะพาไปเรียกว่านัดคืนเงินกัน

พอไปถึงที่ เกิดเหตุห่างจากจุดทิ้งศพประมาณสักห้ากิโลเมตรเนี่ยนะคะ

ประเด็นก็คือว่าตอนนั้นผู้ตายแค่สลบ
ยังสลบยังสลบอยู่ยังไม่เสียชีวิต
ก็จับร่างใส่ลงไปในถัง

คือโบกปูนทับเลยทั้งที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่
เหมือนว่าฆ่าฝังปูนโดยที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทางตำรวจนะครับ
ก็ได้พูดถึงด้วยเพราะว่าเป็นการฆ่าอำพรางโดยที่ผู้ที่ตายเนี่ย
ยังไม่ได้ตายณ ขณะนั้น นะครับในรูปคดีก็จะต้องมีการเปลี่ยนไปนะฮะยังไม่ตายอืม
ใช่ค่ะซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
กระทำการด้วยทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นศพแล้วก็ส่งผู้ต้องหาทั้งสามคนดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ